กลับมาเจอกันนะฮะวันนี้วันที่สิบสี่เมษายนคือ
ปีใหม่วันนี้เป็นปีหลังปีใหม่
นี่คือวันครอบครัวป่ะ แปลว่า วันครอบครัว วันเปลี่ยนดวง คือโอเคเขาเชื่อกันแบบว่าตามคนจีนเขาเชื่อว่าตรุษจีนใช่ไหม
คนเออีซีบ้านเราไทยลาวพม่ากัมพูชา วันนี้แหละคือวันปีใหม่ของเราจริง ต้องวันนี้ เปลี่ยนศัก
เปลี่ยนศักราชคือวันไหนที่แบบดวงคนจะเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะเชื่อว่าปีนี้

ปีแล้วคุณแม่เป็นตัวแม่นะเป็นอยู่บนรังต่างทอง
เลย นี่ก็รู้จักใช่ใช่ใช่ฉันจำได้ที่เธอที่เธอบอกว่าสนุก

คือโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นช่วงสงกรานนี้

ตอนนี้คุณแม่เริ่มมีชื่อเสียงจากไฮโซบ้านนอก
เมื่อก่อนคือขับรถกับพี่พจน์อานนท์อยู่แถวโชคชัยสี่ ใจละ
มีชื่อเสียงขึ้นแบบระดับท็อปประเทศแล้วเป็นพิธีกรตัวใหญ่เอออยู่อยู่กับที่ นี่ดาราเข้ามาทักกันทุกคนเลย เป็นใครไม่รู้ จากรายการไฮโซบ้านนอกเหรอ มาหมดเมย์แบบทั้งสนุกมาก
แล้วมีแต่เพื่อนเราทั้งนั้นเพื่อนบางทีแบบว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนั้นอะ ปีที่แล้ว ใช่ นี่คือปีที่แล้วเหรอ
นุกมากเมย์ พี่ปล่อยแก่สี่วันแบบวันที่ห้าพี่เหมือนคนตายตายแล้วชูทำอะไรลงไปอะ ปีนี้เรา งั้นปีนี้เราก็สงบกันรอหลีกเลี่ยงโควิดกันนะฮะเพราะว่าวันนี้ก็มีเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งราย นายแพทย์ทวี
วิษณุโยธินโฆษกสบคก็แถลงข่าวสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยพบว่ามีผู้ป่วยเพิ่ม สามสิบสี่ รายมากกว่าเมื่อวานนิดนึงเนาะ เมื่อวาน ยี่สิบหกอะยี่สิบเท่าไหร่อะ ยี่สิบแปด ค่ะ อืม ยอดรวมก็ สองพันหกร้อยสิบสาม รายยี่สิบแปด กระจายใน หกสิบแปด จังหวัดทั่วประเทศนะคะรักษาหายแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยห้า รายและเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายรวมทั้งหมดผู้เสียชีวิต
๑๑รายค่ะรายล่าสุดนี้นะคะรายที่๔๑นั้นเป็นหญิงสาวชาวไทยอายุ๕๒อืมอาชีพพนักงานขับรถเมษาย๑๔๐มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจโตความดันโลหิตสูงและมีประวัติสังสรรค์ดื่มสุรากับเพื่อนร่วมวงซึ่งในเพื่อนร่วมวงนี้มีคนติดเชื้อไป๑๐รายแล้วโอ้โหยก็เริ่มป่วยไอแล้วก็เลยไปตรวจที่โร
นี้อะเดี๋ยวจะมีการเฉลยว่าทำไมถึงเพิ่งมาบอกวันนี้นะฮะ ทั้งนี้กลุ่มผู้ติดเชื้อรายใหม่สามสิบสี่รายเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันยี่สิบเจ็ดรายคือยังเป็นการติดจากคนที่ป่วยแล้วเนี่ยสูงสุดคนไทยที่กลับจากต่างประเทศสองรายแล้วก็อยู่ในสถานชุมชนหนึ่งราย เอ่ออาชีพเสี่ยงหนึ่งและเดินทางมาจากต่างประเทศคือ
อินโดนีเซียอีกหนึ่งราย ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างสอบสวนโรคนั้นมีสองรายนะคะ ก็เรื่องนี้ที่เขาก็ถามกันว่าทำไมเพิ่งรู้ทั้งๆที่ก็ตายไป รู้ตั้งแต่วันที่ห้า แล้วก็มาเสียชีวิตที่สิบสองแต่ว่าเพิ่งมาเฉลยวันนี้นะฮะเพิ่งมาอยู่ในในในในตัวเลขของผู้เสียชีวิต ก็นายสุรชัยเอี่ยมวชิรสกุล
กรมแพทย์ทหารเรือได้แจ้งเรื่องดังกล่าว ต่อกรมควบคุมโรค
และได้ประสานผู้บริหารเขตเดินรถที่ห้า

ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็สั่งกักตัวทั้งหมดให้อยู่ที่บ้าน

ก็เนื่องจากเรื่องดังกล่าเป็นเรื่องใหม่เกิดขึ้นครั้งแรก
ขอสมกมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติ
จึงทำให้การแจ้งข้อมูลแก่ประชาชน
และสื่อมวลชนมีความล่าช้า
ขอสมกขออภัยมาณที่นี้
อย่างไรก็ตามขอสมกได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการเผยแพร่ระบาด

ก็คือพักการใช้รถโดยสารปรับอากาศสายหนึ่งร้อยสี่สิบที่พนักงานคนนั้นขับรถนะฮะ

แล้วก็ดำเนินการฉีดพ่นผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรค
ทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างภายในรถโดยสาร
รวมทั้งการทำความสะอาดบริเวณท่ารถปล่อยรถโรงอาหารและห้องสุขา
ของเขตการเดินรถที่ ห้า อย่างสม่ำเสมอ

ขสมกจะรีบแจ้งกรมควบคุมโรค

และผู้ใช้บริการให้รับทราบข้อมูลต่าง

ก็คือรู้ตั้งแต่วันที่ห้านะฮะโรงพยาบาลบอก

ก็สิ่งที่ขอสมกรทำก็คือ

แล้วก็กักตัวคนที่อยู่รอบข้างของ
ของของผู้เสียชีวิตท่านนี้นะคะ

แต่ว่าไม่ได้แจ้งต่อสาธารณชน
ไม่ได้แจ้งต่อ คนอื่น
ไปบอกแต่กรมควบคุมโรค ก็คือรู้กันในกลุ่มของเขา

เขาเป็นการกลับมาทำงานอีกรอบไงแม่ ใช่ใช่ ณ
วิดเพิ่มนะฮะคือคนที่ขึ้นรถเมษายนี้ รถเมษายหนึ่งสี่ศูนย์อย่างที่เมื่อกี้พี่เหมียวบอกไป
ถือว่าเป็นคนที่เสียชีวิตรายที่สี่สิบเอ็ดของประเทศไทยคนไทยเนี่ยมีคนเสียชีวิตเนี่ยเป็นสี่สิบเอ็ด
เมื่อกี้ที่บอกไปหมดแล้วนะครับว่าเป็นพนักงานขับรถเอ่อขอสมกรเนี่ย
ซึ่งโอเคล่ะเขาเสียชีวิตจากโควิดถูกต้องไหมแต่ในขณะเดียวกันเขามีโรคส่วนตัว
อยู่แล้วพี่มีทั้งความดัน หัวใจโต
หัวใจโตเนี่ยซึ่งเพื่อนปรากฏว่าก่อนเขามีการสังสรรค์ ค่ะ อืม
เขาจะบอกว่าตอนนี้ต้องงดงดกินเหล้ากันเนี่ย
ต้องงดขายกันทั่วประเทศไม่มีการผ่อนตนนะฮะ
เพราะกลุ่มนี้จัดไปสิบลายเลย

ในกลุ่มนั้นเพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบหกมีนาก็มีไข้

แล้วก็กลับมาทำงานปกติจนวันที่สามเมษายนเนี่ย
อาการของเขาเริ่มจากถ่ายเหลวก่อนหอบหายใจเหนื่อยนะฮะค่ะ

ปรากฏว่าติดเชื้อแล้วก็อาการแย่ลง
แล้วก็เสียชีวิตในวันที่สิบสองเมษายนที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นขอสมกนะครับขอสมกเนี่ยขอแจ้งเตือนประชาชน
ที่ขึ้นรถเมษายหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์นะฮะ
แล้วก็ไปตรวจโควิดได้คุณมีสิทธิ์ตรวจโควิดนะฮะ

มันมีความจำเป็นจะต้องตรวจด้วยนะฮะ
เนี่ยมีหลายคันคนก็จะไม่รู้ว่าหมายเลขอะไร

ใช่เพราะตอนนี้เขาก็ต้องไปเช็คต่ออีกว่า
ก็ดูเวลานี้จะไปขับคันไหนบ้างเพราะว่าจริงมันมีหลายคันด้วย
เอาอย่างนี้ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมขออนุญาตอธิบายกัน
คนจะไม่เข้าใจอย่างที่พี่พูดนะฮะแองจี้
เพราะฉะนั้น ยี่สิบสาม มีนาคมเนี่ยเขาได้เริ่มขับรถสาย หนึ่งสี่ศูนย์ เนี่ย
เส้นทางสแหมดำอนุสวรีชัย อนุสวรีชัย

วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด

วันที่สามเมษายนนะฮะเขามีอาการไข้สูง
เขามีอาการไข้สูงจึงได้เข้ารับการตรวจโควิด
วันที่สี่ถึงจะรู้ว่าโอเคล่ะผลออกมาเป็นบวก

โดยขอสมกรได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์

หมายเลข ห้า
หมายเลขห้าขีด

ถ้าคุณใช้รถเมย์หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งเมษายน
ช่วงเวลาเจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมง

ซึ่งเป็นวันที่คนขับเนี่ยได้ขับรถเป็นวันสุดท้าย
ก่อนที่จะป่วยแบบเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหม
มันคงจะแพร่เชื้อวันนั้นแหละฮะ

อากาศมันก็จะวนอยู่ในรถเมย์อย่างนั้น

เป็นวันที่คนขับเนี่ยขับรถเป็นวันสุดท้าย
แล้วก็ทางสาธารณสุขเนี่ยได้ให้คำแนะนำว่า
หากใครขึ้นรถในวันที่หนึ่งเมษายน
และณบัตรนาวหรือณตอนนี้เนี่ยนะฮะ
คุณเข้าข่ายนะครับ

ใช่แต่จริงจะบอกอย่างนี้คือที่บ้านทำรถเมย์ด้วย
ในในรถเมษายหนึ่งเนี่ยปกติเนี่ยมันก็จะมีรถในในสายนั้นอยู่หลายคัน
ดังนั้นเนี่ยบางทีคนขับอาจจะไม่ได้ประจำขับที่คันนั้น

หรืออาจจะมีรถประจำที่คุณใช้อยู่แล้ว
ขับคันนี้อยู่ประจำก็ขับคันนี้อยู่ประจำ
หรือบางกรณีก็คือเปลี่ยนไปขับคันอื่น

ก็เปลี่ยนได้แล้วแต่ว่ามันว่างไม่ว่างเสียไม่เสีย
ตามที่เขาบอกมาคือบางทีเราไม่ได้จำ
เพราะเรามีหน้าที่ขึ้นดังนั้นเราจำช่วงเวลาก็ได้ค่ะ
ช่วงเวลาเพราะบางทีเขาวิ่งในช่วงเวลา เจ็ดถึงสิบโมง เนี่ยเจ็ดถึงสิบโมง

โมงโดยเฉพาะวันนี้คนที่จำเป็นจะต้องไปตรวจฟังนะฮะ

ใช่ เพราะมันจะวิ่งแถวอนุสาวรีย์ชัยถูกต้องไหม
คนที่จำเป็นจะต้องไปตรวจณวันนี้ คุณเหนื่อยกันไหมอุ้ยไปแสมดำ

มีไอไหมมีจามไหม

ฉันเชื่อว่าไม่มีใครจำหรอกห้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า ไม่จำเราจำแต่เลขสายอย่างเดียวเดี๋ยว

เอาอย่างนี้เราไม่ต้องไปจำ ตั๋วรถเมย์ก็ไม่มีใช่ไหม
จำมีแต่ว่าบางไม่รู้ตอนนี้รถ ไม่ได้เก็บไว้หรอก

เว้นว่าไปกับแฟนครั้งแรกเก็บเป็นที่ระลึก
ปรากฏว่านะวันนี้ถ้าสมมุติคุณมีอาการไอจาม
หรือคุณมีอาการอ่อนเพลียเป็นไข้กะรุนาไปตรวจนะฮะ

คุณแค่ไปบอกทางโรงพยาบาลว่าคุณขึ้นรถเมย์
สายนี้ สิ่ง ที่คุณจะต้องไม่ต้องกลัวคืออะไรฮะ มีความสุ่มเสี่ยง สูงในวันนั้น
ถ้าคุณไปตรวจวันนี้ สมมุติเราไปตรวจเจอที่โรงพยาบาลใด
ใกล้บ้านคุณโรงพยาบาลนั้นจะต้องรับผิดชอบคุณด้วยนะฮะ
ใช่ เพราะว่าวันนี้คุณไม่ต้องไปกลัวอุ้ย
ฉันขึ้นรถเมย์เงินจะกินก็ไม่มีอยู่แล้ว
ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปรักษา รักษาฟรีค่ะ
อย่าคิดวันนี้คุณเป็นโควิดรัฐบาลรักษาฟรีให้คุณหมด
หน้าที่ของคุณวันนี้ออกจากบ้าน ไปตรวจ ไปตรวจ เอา
นี่คือหน้าที่ของคุณ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเหมือนคนที่ขอนแก่น
ที่แม่ปอดหายไปหมดเลยครึ่งหนึ่งลูกไปเที่ยวพัทยากลับมา
ปรากฏว่ามาติดแม่แม่อยู่บ้านอันนี้ไงคือสิ่งที่เขาบอกอย่าเพิ่งแยกแยะ
อย่าเพิ่งเข้าใกล้ชิดกันเยอะอย่าเพิ่งเข้าใกล้ชิด
ปรากฏยังไง แม่ติดเชื้อก็ไม่ได้รู้ ไปเอ็กซเรย์อีกทีปอดหายไปครึ่งหนึ่งอะ

จริงปอดหายไปครึ่งหนึ่งลูกไปเพิ่งกลับจากพัทยา
เดี๋ยวคงจะไปดูจากไทยรัฐนิวโชว์คงจะมีการไล่เรียงแต่ละจังหวัดเป็นยังไง
ตัวลูกไม่ไม่หนักเท่าแม่ ทั้งที่เป็นคนที่เอาโรคมานะ ตัวลูก
ลูกเป็นคนไปเอาภาหะมาลูกเป็นภาหะในการแพร่เชื้อ
ปรากฏแม่เราพยายามจะพูดตั้งแต่ตอนที่มีการมีการเดินทางกลับต่างจังหวัดกันบ่อยๆเหมือนกันว่า
เรารู้ว่าอยู่กรุงเทพมันแพงอันนี้เรารู้
แต่วันนี้ถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้กับคนที่คุณรักอะไรจะเกิดขึ้น
คือตอนนี้ก็อาจจะต้องเว้นระยะห่างทางสังคมแทนแทนความห่วงใยด้วยการทิ้งระยะห่างจากกันนิดนึง
เพราะบางทีผู้ใหญ่ก็จะติดเร็วมากกว่าเด็กนะคะ
เขามีความเข้าใจผิดว่าแยกตัวแต่ว่าไม่ได้อยู่คนเดียวจริง
มากินข้าวด้วยกันอาบน้ำห้องน้ำเดียวกันกินแก้วน้ำเดียวกันเนี่ยค่ะ
การแยกคือต้องไม่เจอใครเลยอยู่ในบ้านเดียวกันนี่แหละให้พ่อแม่ส่งข้าวส่งน้ำให้เรา

คือคุณจะต้องอยู่แต่ในห้องจริง
ซึ่งมันเข้าใจว่ามันเป็นไปได้ยากนะพี่ เป็นไปได้ยากมากยากยากก็นี่ไง
ก็คุณฮะ คนที่ขึ้นรถเมย์เจ็ดโมงถึงสิบโมง เจ็ดโมงถึงสิบโมง ครอบครัวใหญ่จะยาก
กรุณาไปตรวจ
ถ้าวันนี้คุณเป็นไข้โดยเอาแค่ขั้นเนื้อขั้นตัวคุณก็ไปตรวจได้แล้วล่ะ
วันที่หนึ่งอะหนึ่งเมษายนวันนี้มันครบ ห้าคือพบแต่เป็นก่อนหน้านั้นแล้ว

ถ้าสมมุติขึ้นวันที่หนึ่งเมษานะ

ถ้าขึ้นขึ้นรถวันที่หนึ่งเมษา

เพราะฉะนั้นช่วงนี้อยู่ในระยะ

ฝากไปด้วยนะครับใครที่ไปมาทุกที่
อ้าวเราไม่ทิ้งกัน

โอ้โหตายแล้วประชาชนก็ถามว่า

มันเป็นเครื่อง เพราะว่ามันเป็นระบบที่มันทำ

คือเอาง่ายมันเกิดประเด็นดราม่าเยอะเหลือเกิน

เศษเงินอะไรอย่างนี้สารพัด
อย่าลืมตรงนี้ด้วยแล้วมันก็จะเอาเงินคืนด้วยนะฮะ
เขาเปิดโอกาสให้ยื่นอุทธรณ์เนี่ยสำหรับผู้ที่คิดว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้น
บางคนบอกตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ลำบากตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เข้าข่ายจริง
บาทสามเดือนมันก็หมื่นห้า ถูกไหมทำไมตัวเองไม่ได้
วันนี้มีทั้งมอเตอร์ไซค์รับจ้างสารพัดอาชีพหรืออาชีพที่เข้าเกณฑ์
ไปรวมตัวกันที่กระทรวงการคลังนะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
แล้วก็มีการติดประกาศที่จะว่างดรับเรื่องร้องทุกข์การขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
อันนี้แหละคือปม คือเขาไปถึงกระทรวงการคลังปุ๊บ
มันมีป้ายไงเมมันมีป้ายติดประกาศที่จะว่างดรับเรื่องร้องทุกการขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
โดยระบบเราไม่ทิ้งกันจะมีการเพิ่มปุ่ม เพิ่มปุ่ม อุทธรณ์ให้เขาบอกให้ประชาชนเนี่ยใจเย็นๆปุ่มที่หก
ขอโทษนะคือได้แต่ไอ้คนตอบข้อมูลความจริงไม่ได้
หลายคนเป็นแบบนั้นด้วยบางคนก็ไปเลยไปแบบร้องเรียน
คนร้องเรียนเยอะมากถึงขนาดที่แบบว่าตอนนี้เราปิดเรียบการร้องเรียนก่อน
เพราะฉะนั้นกระทรวงการคลังจะทำอะไร
คุณตั้งใจฟังว่ากระทรวงการคลังบอกว่างดก่อนงดเรื่อง
แล้วยิ่งไปรวมตัวกันเนี่ยมันอันตราย มันอันตราย
มันอันตรายจริงเขาบอกคนไปรวมตัวเป็นพันเลยเหรอแองจี้

เป็นร้อยอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่ๆคนขับแท็กซี่ด้วยเนาะ คนขับ
ห่วงคืออยู่ใกล้กันมันอยู่ใกล้กันเกิน

ประมาณนี่แหละหกสิบเจ็ดสิบคนอย่างต่ำ

เขาบอกว่าบรรยากาศของกระทรวงการคลัง

ลงทะเบียนไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาทเข้ามาในกระทรวง
ซึ่งเอาจริงณวันนี้เราผิดนะฮะ

เราอยู่ในพรกรฉุกเฉินเราไปชมบางช่วงบางตอน
ที่คุณป้าบอกทำไมเขาถึงต้องมา
อันนี้คือป้ายที่เขาติดไว้งดรับเรื่องร้องทุกข์เนี่ย
ทำไมคุณป้าเขาถึงต้องมาวันนี้
ไปดูกันนะฮะอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ยังไงรอระบบอุทธรณ์นิดนึงแล้วกัน นะพวกแท็กซี่แท็กซี่เนี่ยได้รับ
นี้ก็คือตรงข้าวเหนียว มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ซึ่งคุณป้าคนหนึ่งที่คลิปวันนี้มีการแชร์กันมากที่สุด

เป็นคลิปบอกว่าไม่มีจะกินแล้วทุกวันนี้อาศัยกินคือน้ำซ่วม
คลิปนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับโลกดราม่ามากว่าทำไมตัวเอง ไม่ได้
แล้วทุกวันนี้คนมันไม่มีข้าวสารจริงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นดูดีนะพี่
วันนี้เราจะเห็นคนข้างถนนเริ่มออกมาเยอะขึ้นรู้สึกไหม
พี่พี่ลองไปเดินท่าขนุนสิ จะมีคนขอเงินพี่เลย
บางคนบอกยังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเยอะมากนะ
นี่คุณป้าคนนี้ใช่ไหมน้อง รู้สึกจะเป็นคุณป้าคนนี้ ใช่
เราไปลองฟังอันนี้แหละฮะที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดว่าทำไมจะต้องมีการรวมตัวกัน
เป็นคุณป้าคนนี้แหละฮะที่เอามาพูดแล้วคลิปของคุณป้าถูกแชร์ไปเยอะที่สุดนะ

แบบว่าครอบครัวเนี่ยปรากฏว่าตัวเองขายไม่ได้มานานแล้ว

มันเกิดจากการโดนตัดสิทธิ์ทั้งบ้าน

แล้วก็ระบุว่าหากไม่ได้รับเงินจำนวนนี้

คือไปเผาตัวเองที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาล

เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นมานะครับณวันนี้
ซึ่งมีคนพูดถึงกันเยอะพอสมควร

ทุกอย่างปกติการขายสุราการขายเหล้า
ทุกอย่างทั่วประเทศยังตรึงเหมือนเดิม

ถ้ายอดมันลดลงไปเรื่อยน้องสิบสี่วัน

วันนี้เราไม่ถือว่าลด ยังไม่ถึงอาทิตย์

หลักสิบ มันจะต้อง สี่วัน ใช่
เพราะว่าเราทำยาวมานานไง

วันเป็นร้อยอย่างที่เราเห็นอย่างแบบ
ปุ่นเองก่อนหน้านี้มีการลดลงแต่ตอนนี้ก็มีการเพิ่มขึ้นมา
คืออันนี้คือจะมานั่งพูดว่าเข้าใจเนาะเราเข้าใจทุกคนหมด
หมายถึงว่าเริ่มพยายามแบบกลับมาเช็ค
คนที่แบบว่ามีปัญหาจริง หรือว่าที่รอดที่รอด

อาชีพของบ้านเราเนี่ยคืออาชีพเกษตรกรอันดับหนึ่ง
เรายังไม่เห็นการเยียวยาเกษตรกร

น่าจะเป็นคนที่จริงวันนี้มันน่าจะมีการประชุมคอรมอ

อันดับที่สองคือประเทศของเราเนี่ย
คือการบริการงานบริการทั้งหลาย
ซึ่งตอนแรกที่เราพูดกันแบบว่าอาชีพ

สามผู้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลมันก็มีคำถามอีกว่า

เด็กเสิร์ฟส่วนใหญ่เป็นรายวันถูกต้องไหม พนักงานโรงแรม

ไม่แล้วแต่บางคนอาจจะได้เป็นรายวัน
ถ้าเป็นรายวันอันนั้นอยู่ในข่ายไม่ใช่เหรอ?
แต่เขาก็บอกว่าบางคนมันมีประกันสังคม

คือณวันนี้คำตอบมันไม่เคลียร์ สิ่ง ใช่

ก็ตอนนี้ดูเขาไล่คนที่โดนหนักสุด
การเยียวยากันตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะมีเรื่องปัญหาเรื่องพืชผลเรื่องเอ่อ อะไรนะดินฟ้าอากาศ

ซึ่งจะมีล็อตต่อไปซึ่งเราก็เคยเสนอข่าวไปแล้วใช่ป่ะ

สิบอาชีพที่นวดอะไรแบบนี้ที่ต้อง

ทำแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องของการส่งพวกผักผลไม้

ที่ขายกับโรงแรมผ่านแอปพลิเคชัน
ทีนี้เนี่ยนะวันนี้มันมีปัญหาเรื่องของโรงแรมปิด

เสร็จปั๊บเกษตรกรผลิตผลผลิตออกมา
กลายเป็นว่ามันกลายเป็นแบบจำนวนปริมาณมากแล้วขายไม่ได้
พอขายไม่ได้เสร็จปุ๊บทุกวันนี้คือผักเน่า

เขาจะยังไงกันได้อะไรอย่างนี้

พี่ป้าแท้พี่สาวพ่อเนี่ยทำอาชีพโรงแรม

เขาก็จะทำเรื่องให้รับเงิน
ถูกต้องไหมเชนก็จะมีเงินเพราะว่ามันมีเงินประกันสังคมไง
ประกันสังคมที่เราบอกยังไงเราก็ได้เงินมาหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วโรงแรมก็ยังสมทบให้มันเต็มร้อย
ใช่ไหมคนที่สามารถส่วนใหญ่ถ้าคนมีเงินเดือนประจำอะ

ประกันสังคมตอนนี้รู้สึกว่าจะอย่างไร
โดยปกติเนี่ยก็จะฐานอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อเงินเดือนถูกไหม
ก็คือปกติพนักงานจะจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบถ้าเต็มแม็กซ์

ร้อยห้าสิบ ณวันนี้รู้สึกมันจะมีการลดลง

สี่ ส่วนพนักงานตอนนี้เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์

อีกกลุ่มหนึ่งที่เขาตอบคือว่า
กลุ่มเสริมสวยร้านตัดผม

วันนี้เขาจะออกไหมพี่กลัวแบบเอาจริงคือ

ก็ไม่รู้สิพวกเรายังยังแต่พวกเขาไม่มีกินกันจริงจริงอืม
ยากจริงตอนนี้เราก็หวังว่าวันหนึ่ง

ความหวังของเราทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไฟเขียวให้ทดลองทางคลินิกแล้วนะคะ

เขาเปิดเผยว่าจีนได้อนุมัติการทดลองทางคลินิก

ซึ่งวัคซีนทดลองทั้งสองรายการนั้น
ถูกพัฒนาโดยสถาบันยาชีววัตถุอูฮัน

โดยปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าเขามีการทดลองทางคลินิกแล้วนะคะ

ได้รับการอนุมัติเพื่อการทดลองทางคลินิก
ซึ่งทำงานโดยนำจุลชีพก่อโรคที่ตายแล้วเนี่ย
มากระตุ้นภูมิต้านทานของโรค
และมีข้อดีตรงกระบวนการผลิตที่สมบูรณ์
มาตรฐานคุณภาพที่ควบคุมได้
และขอบเขตการป้องกันที่กว้างขวาง

ยังสามารถนำไปใช้ในการฉีดวัคซีนปริมาณมาก
อันนี้ทุกคนต้องการถ้ามันได้จริง

รวมถึงสามารถตรวจสอบความปลอดภัยและประสิทธิภาพ

ที่ได้รับการยอมรับระดับนานาชาติเลยทีเดียวนะคะ
อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าทางตอนนี้
จีนเขาวางรากฐานที่แบบว่า
มั่นคงแก่การวิจัยวัคซีนมากมากจริงคุณผู้ชมค่ะ

ไข้หวัดใหญ่โรคมือเท้าปากแล้วก็โปรลิโอ
โดยบรรดาผู้พัฒนาวัคซีนสามารถผลิตในปริมาณมาก
และพร้อมใช้วัคซีนแบบเร่งด่วน
ตามกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องด้วย
ขณะเดียวกันในแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ
ที่ปรึกษาระดับกระทรวงสิบนะคะนายแพทย์ทรงคุณวุฒิ
และโฆษกระทรวงสาธารณสุขปฏิบัติราชการ
สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีธรรมเนียบรัฐบาล
เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
โดยระบุข้อความบอกว่ายุทธศาสตร์ที่ได้นำเสนอห้าข้อ
เราเนี่ยมาถูกทางแล้ว อดทนนะครับ
เราจะรวมพลัง และประเทศไทยจะร่วมประกาศ
ชัยชนะโควิด สิบเก้า ซึ่งยุทธศาสตร์ ห้า ข้อมีอะไรบ้าง หนึ่ง
เรียกศรัทธาดูแลพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่
บุกค้นหาผู้ต้องสงสัยควบคุมเด็ดขาด
อย่ากลัวตัวเลขผู้ป่วยหรือว่าการพบผู้ป่วยติดเชื้อ
แต่เราเนี่ยจะรู้ข้อมูลจริงเพื่อวางแผนรับมือ
สร้างพลังความร่วมมือสร้างทัศนคติ
ชุดความรู้และพฤติกรรมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
มาตรการหมัดน็อกอาวุธพร้อมตามหลักวิชาการและบริบทของประเทศไทย
ลดและชะลอการแพร่เชื้อมากที่สุด
และห้าคุณผู้ชมค่ะบังคับใช้กฎหมาย ปราบคนพาลอภิบาลคนดี
นอกจากนี้ก็โปรดเมตตาไม่ตรีตาคนไข้และญาติของคนไข้
อันนี้สำคัญมากนะหลายคนแบบเขาจะกลายเป็นว่า หายแล้วก็ไม่ต้อนรับให้กลับบ้าน
ต้อนรับไม่อยากให้กับหมู่บ้านไม่เอา
ทั้งที่คนไทยหายเยอะมากคนไทยนี่หายเกินครึ่งนะ หายเยอะ
คนไทยนี่จะบอกว่าหมอเมืองไทยนี่เก่งมากนะพี่
คือเอาง่ายตอนนี้สิ่งที่เราช่วยกันได้คือช่วยกันเว้นระยะห่างจากบุคคลต่าง
ยอดสะสมนะ สองพันหกหายไปพันสี่อะ รักษาหายพันสี่

จริงถ้าช่วยกันทำได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โรคนี้น่าจะดีขึ้นเลยแหละ

แต่วันนี้ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะรถเมย์มีโอกาสไปตรวจ
เพราะว่ากวนกินเหล้ากับรถเมย์กับผู้ขออนุญาตกับผู้ที่เสียชีวิตไปล่าสุดเนี่ย
กวนกินเหล้าสิบคนติดไปเจ็ดอะพี่

สิบแล้ว ตอนนี้เป็นสิบแล้วใช่ไหมหมายถึงว่ารถเมย์คิดดูว่าที่แบบว่า

กินกันวงใหญ่เหมือนกันนะ ใช่สิบสองคนติดสิบ
เพราะฉะนั้นคนที่ขึ้นรถเมฆไปตรวจเถอะนะฮะ
โดยเฉพาะถ้าคุณมีอาการอยู่วันนี้ดีกว่าไปแพร่กันในบ้าน
รักษาฟรีนะ รักษาฟรีไม่ต้องไปกลัวนะ
อ้าว แน่นอนซื้อทองเก็บไว้บ้างไหมช่วงหน้า
ซื้อไว้นี่หลายคนเอาออกมาขายเพราะวันนี้ราคาทองขึ้นสูงเลย
ประวัติศาสตร์ทองคำฮะ มีสองหลึงต้องรวยแน่

ไม่อยากจะขึ้นเพราะมันตกตกขึ้นขึ้นมันมันผันผวนมันมัน
โหพี่หนูซื้อสองหมื่นห้าเนี่ยหลายปีมาก
น่าจะเกือบสิบปี มันตกไปหมื่นกว่าบาทด้วยนะน้อง
มันลงไปหมื่นกว่าบาทมาตลอดไม่เคยขึ้นมาถึงวันนี้
มันขึ้นมาเกินสองหมื่น ห้านะ ตายกะละแมต้องรวยแน่ๆเลย

มาค่ะเรียกว่าวันนี้เยาวราชคนทะลักกันเลยทีเดียวค่ะ
ไปเข้าคิวขายทองเพราะว่าราคาพุ่งสูงรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพัน
โอ้โห มันเท่ากับเมื่อสองปีสามปีที่แล้วเว้ยเนาะ
ใช่อย่างที่หนูบอกไปว่า เมื่อสองสามปีที่แล้วมันสองหมื่นห้า
มันขึ้นไปสองหมื่นแปด หมื่นกว่าบาท ตกต่ำสุดเท่าไหร่

ก่อนหน้านี้ไม่นานนี่เอง หมื่นแปด
หมื่นแปดอยู่สามวัน มีหมื่นห้าด้วยพี่ถ้าจำไม่ผิด
ห้าหมื่นหกอยู่ มันตกไปที่หกหมื่นเจ็ดน้อง
นี่ไม่ยืนห่างกันเลยนะคะ คือทุกคนไปคนเยอะ
พวกนี้เขาอาจจะซื้อตั้งแต่หมื่นกว่าบาท ถ้าสมมุติซื้อไว้ตอนหมื่นหก คุ้มเลย
เราตีไปสักหมื่นเจ็ด เพราะว่าเมื่อ ปลาย ปีมาสักหมื่นแปด เจ็ด พันต่อบาทอีรุต อีรุตอู้ซอยฉันอยู่ที่อีรุตสิบบาทนะอีรุต ไหนหายไปนะ เดี๋ยวนี้สองหมื่นห้า โอ้โ ห ได้ กำไรประมาณเจ็ด พัน ก็ใช่อะสิ ซึ่งนะ โอ๊ยทำไมล่ะ ทำไมไปอยู่ ที่นั่น อ๋อพี่รุธคุณ ว่าคุณแม่ไม่ทันแล้วค่ะหนูขายตอนหมื่นแปดแล้วค่ะ แม่ ฮะ อีรุตนะอีรุตรุตรุต รุตแองจี้ตามรุตมาก่อนรุตอยู่ ไหนเนี่ย เออ สร้อยทอง ฉันอยู่ที่รุตสิบบาท พี่รุธไป ต่อคิวอยู่เยาวราชหรือเปล่า เออ ซื้อมาหมื่นห้า พี่รุธบอกว่าไม่ทันนะคุณแม่คุณแม่บอกให้หนูไปขายตอนหมื่นแปด

ตายแล้วไปอยู่ ทองเก่าด้วยแม่

ใครก็ให้ใส่แทนกันบ้า
หลังจากที่สมาคมค้าทองคำนะคะ
ก็เปิดเผยราคาทองคำที่ปรับขึ้นจากเมื่อวานนี้
เมษายนบาทละห้าร้อยห้าสิบบาท
โดยทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาท

ขายออก สองหมื่นหกพันสองร้อย

ใจเย็นสิ้นปีคุณจะเห็นว่าไม่เคยเกิดปรากฏการณ์ทองมาก่อน
ออทองรูปภัณฑ์ค่ะ
รับซื้อที่บาทละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
สตางค์ขายออกลองฟังดูนะ

โดยราคาทองคำแท่งตามประกาศครั้งที่สามของเมื่อวานวันจันทร์ที่สิบสามเมษายน

ซึ่งทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันห้า

ขายออกที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท
วันนี้มาขึ้น มา ใช่ขึ้นมาห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็สอง ร้อยบาท
รายงานบรรยากาศคุณผู้ชมลองดูภาพได้

เรียกว่ามีประชาชนจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ

เขาก็เอาทองที่ตัวเองมีอยู่ไปขายนี่แหละพี่
บางร้านนี่เห็นไหม
ต้องไปยืนรออย่างบางร้านคนเข้าไปข้างในคนแน่นมากคือ
ล้นออกมานอกร้านก็เยอะเลยคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าราคาทองมีการปรับตัวสูงขึ้น
โดยราคาทองคำแท่งที่รับซื้ออย่างที่บอก
ของผัวยายโอนะ ของผัวยายโอนะเยอะ

โอ้โห พี่โอรวยแล้วเนี่ย

อย่างเช่นแบบเขาบอกว่าพวกคุณไอ้นัทมีเรีย

ก็สมัยก่อนมีดาราหลายท่านมากที่เขาบอกเลยว่า

ได้เงินก้อนมาเราซื้อทองมาเก็บเอาไว้อะไรอย่างนี้

อย่างเงี้ยเก็บ คนนี้คือซื้อทองแท่งเหรอ
ทุกวันนี้ใช่ไหมส่วนใหญ่ก็ซื้อทองแท่งแท่งละห้าบาทสิบบาท

พี่จำไม่ได้เหรอเมื่อก่อนออกเวทีทองเราได้กันที่สิบบาทนะ
ฉันได้มาดาวน์รถเลยแกรายการนี้
ฉันเล่นเกือบทุกอาทิตย์เลย
อีกคนนึงที่แบบว่าออกเกมโชว์จนซื้อบ้านได้คือใครรู้ป่ะ
ใครคะ อืม ไอซ์สลันยู
ไอซ์สลันยูอะออกเกมโชว์จนแบบว่าได้เงินมาซื้อบ้าน
คนที่เล่นเกมโชว์รุ่นแรกแล้วตังค์เยอะมากคืออ๊อฟพงษ์

ไม่ต้องเลยศึกสิบสองราศีเมื่อก่อนก็แจกทอง
มันบอกมันบอกว่าพี่

นี่ตอนนี้คนขับแก๊ปล้อหล่อเนอะ

มดดำกักตัวนานไปหรือเปล่า

หล่อดาราแบบคนกับแก๊ปเนี่ย
มันจะส่งรูปมาคุณแม่พอไหมคะ

ฉันก็คิดว่าฉันโรคจิตอยู่คนเดียว
อันนี้ hardcore กว่าฉันอีกเธอ
คือเป็นเด็กมหกเมไปขับแกรปไป
เจอลูกค้าอือหื่นหื่นใส่ยังไงแองจี้รู้ไหม
น้องเขาไปใส่ห้านาทีบอกมาเช็คของหน่อย

อมอมอมสโมกกี้โรบินสันอย่างนี้ไงน้อง

คำศัพท์ของพี่คืออะไรอะ สโมกี้โรบินสันน้องเหรอ
จริงแม่คือลูกค้าสั่งน้องซื้อยาอมเหรอคะ
คือเรื่องนี้มันเกิดการแชร์ในโซเชียลมากมาย
มันเป็นการแชร์เรื่องราวของนักเรียนหนุ่มนะฮะชั้นมหก

น้องนะวันนี้หารายได้เสริมด้วยการขับแกรปไบท์นี่แหละ
ก็มีลูกค้าใช้โปรไฟล์เป็นผู้หญิงค่ะ
เห็นไหมกระเทยไทยทุกวันนี้แซ่บเนี่ย

เรียกใช้บริการให้ขี่รถไปส่ง
เห็นพวกลูก จองได้ด้วยคุณแม่สมมติว่าเราไปทำงานตีห้าหกโมงก็จองได้ด้วย
ก็ฉันสั่งไอ้ขนมปังไอ้เยาวราช
ฉันอยากกินขนมปังเยาวราชที่ชอบซื้อมา
อีรุธไม่ยอมสั่งให้ฉันจนถึงสี่โมงทำไมอะ
หนูรอแก๊ปคนนี้ก็อ้าวรุดรุดแล้วกูจะกินยังไง
เขารู้เวลาได้ยังไง ก็จะดูว่าไอ้น้องคนนี้มันว่างกี่โมง
มันดูได้ด้วยเหรอ อ๋อเหรอโห ได้
เขาไม่ได้ทำทั้งวันใช่ไหมเขาจะเขาจะแจ้งมาว่าเขาจะทำตอนไหน

รอให้น้องเขาขับคุณแม่ค่อยกินเขาว่าอ้าวรถแล้วไม่ต้องกินแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วอันเนี้ยเกิดอะไรขึ้น คือเรื่องของเรื่องหนุ่ม

ซึ่งถ้าเรียกเล่นก็ให้กดยกเลิกให้ด้วยนะครับ

จากนั้นลูกค้าก็ตอบว่าอยู่ในห้องน้ำค่ะนี่ แล้ว
น้องมาช้าห้านาทีหนุ่มแก๊ปจึงขอโทษเพราะรถมันติด
สิ่งที่ลูกค้าตอบกลับมาคือขออม
ซึ่งน้องก็ไม่ตอบรับพร้อมกับถามลูกค้าว่าอยู่ตรงไหน
เนื่องจากเสียเวลาแต่ก็ติดต่อไม่ได้
เพราะอันนี้แหละคือปัญหาหนึ่งที่น้องเขาต้องออกเงินไปก่อนป่ะแองจี้
ใช่ถ้ากราฟปกติเนี่ยไปซื้อของให้เรา
แล้วเขาก็จะมาเก็บตังค์ปลายทาง ถูกอันนี้เขาต้องออกเงินไปก่อน
หลังจากเกิดเหตุปุ๊บหนุ่มแก๊ปเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความเป็นอุทาหรณ์
จากตัวเองเนี่ยต้องเดือดร้อนเพราะลูกค้าเนี่ยไม่ยอมกดยกเลิกให้
ถ้าไม่กดปุ๊บน้องเขาเป็นไงมันจะเสียประวัติ
มันจะเสียประวัติฮะแล้วก็เสียหายต่องาน
ทั้งที่ลูกค้าเนี่ยกันแกล้งนางอะคือจะเอาเขาอะนึกออกปะล่ะ
น้องเขาชื่อสมมุติชื่อน้องเขาเป็นเด็กมหกนายเอแล้วกัน
นี่เดี๋ยวมีเสียงน้อยฟังว่า เราไปฟังนะ
มีมีหน้าน้องไหมเธอ ไม่ต้องไม่ต้อง พี่มดดิ
เหรออะฟังเสียง อ๋อเหรอ แม่

ก็พอไปถึงจุดรับเสร็จผมก็ดูชื่อเอ้ามันเป็นเป็นชื่อนี้ผมก็แบบก็พิมพ์ไปมาถึงแล้วนะครับ
แต่ก็เอกใจว่าเรียกเล่นหรือเปล่าผมก็เลยพิมพ์ไปว่า
ถ้าเรียกเล่นรบกวนยกเลิกให้ผมเลยนะผมต้องรับงานอื่น
เสร็จแล้วเขาก็พิมพ์ ทำนองนั้นผมก็รออยู่แต่ตอนนั้นก็อารมณ์ก็ฉุนอยู่
ถ้าอยู่อย่างนั้นก็เสียเวลาเพราะเขาอ่านไม่ตอบผมเลยติดต่อไม่ได้
อันนี้เป็นเป็นการหารายได้ในช่วงปิดเทอมของเราป่ะครับ

แปดครับ รายได้ดีไหมครับต่อวันได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ดีครับผมตั้งเป้าไว้ที่ห้าร้อยครับ
แต่ละวันใช่ไหมใช่ครับแต่จะมีช่วงนี้ที่แบบ
เขาก็บอกจริงว่าไปตามหาในวัดเพราะว่าทางคนที่สั่งเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเข้าห้องน้ำอยู่ในวัดน้อง
เลยไปวนตามหาอยู่ตรงนั้น สงสารเด็ก
สงสารเด็ก พี่แล้วบางคนเด็กมันไม่ได้จะมีเงินเยอะ คือน้องเขาก็บอกว่า โอเค ใช่ เออ เขาก็หา เนี่ย
แต่ก็คือแน่นอนว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้จะมีเงินนึกออกปะล่ะ
ก็มาทำก็รายได้ก็พอดีนะฮะแต่ช่วงโควิดเนี่ยรายได้ก็ลดลงมาหน่อย
แต่สุดท้ายมาเจอลูกค้าหลอกก่อนที่จะโพสต์เรื่องราวผ่านโซเชียล
พื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับ ทุกคน นะฮะ ยังมีหนุ่มขับแก๊ปส่งอาหารคนอื่นๆโพสเลยน้อง ต้องแฉ
ก็เจอคนสั่งอาหารเนี้ยถ้าไม่ถูกใจเขาไปแกล้งเขาอย่างเงี้ย
มันซ้ำเติมกันหรือเปล่าวะเพราะคนที่สั่งแก๊ป

และคนพวกนี้เขาไม่ได้จะมีเงินเหลือ

แองจี้แบบพยายามเอี้ยวตัวไปดูหน้า

โอ้โหแก๊ปฉันนึกว่าดาราเธอ
คนขับแก๊ปนึกว่าดาราสามสี่คนเธอ อืม
เพื่อนฉันไอ้ก๊อฟสั่งทั้งวันเลยเถอะโอ้

ประเด็นการสั่งแก๊ปของพวกหล่อนนี้มันช่างประหลาด
จริงเพื่อนฉันสั่งแบบอ้าวก๊อฟสั่งอีกแล้วเหรอ
ทำไมสั่งแต่กินแต่ร้านเดียวน่าจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
แสดงว่าเขาจะรู้แล้วว่าคนนั้นวิ่งอยู่แถวย่านนั้น

การใช้บอกเฮ้ยจำไว้นะว่าเราไม่มีเล่นสงการปีนี้

งานลื่นเริงต่างที่จริงแล้วอย่างช่วงพวกนักร้อง
ทั้งปีโควิดมาอย่างเดียวทุกอย่างพังหมดทั้งโลกเห็นไหมฮะแน่นอนว่าสงการไทยของเราก็หยุดด้วยเหมือนกัน
หลายคนก็เลยร่วมสืบสารประเพณีไทยนะด้วยกัน

ครอบครัวรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะฮะขอพรจากผู้ใหญ่
ก็ คนดังหลายคนที่มาโพสต์ภาพอยู่ในขณะอยู่กับครอบครัวเนี่ยนี่
ณเดชน์แม่แก้ว เนาะแล้วก็มีคุณยาย่านะฮะคุณยาย่า
เนี่ยแล้วก็ขนาดบางบ้านก็จัดส่งน้ำพระกันที่บ้าน
เพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างน้องนายนพัฒน์กับแม่หมูนี่
ส่วนบ้านที่มีลูกเล็กก็จะจัดงานให้ลูกเนี่ยมาลดน้ำดำหัว

เปิ้ลนาคอนแล้วก็ลูกแล้วก็คุณตู่พบทร
คุณตู่พบทรตอนนี้ไม่ค่อยมีคนพูดถึงคุณตู่พบทรฮะ
น้องชายตู่พบทรกลับจากอเมริกาคนแชร์ภาพกันเต็มเลยอะ

นี่ใครอะ ตู่ นี่ลูกของพี่ตู่ไง เนี่ยพี่ตู่ น้องนุชน้องนุชแล้วก็ สาวน้อย

เอออะอย่างที่รู้กันคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ร้านธุรกิจต่างเนี่ยก็หลายที่ต้องปิดทำการก่อนชั่วคราว
โดยเฉพาะอย่างที่เราเห็นกันชัดมากคือร้านตัดผม
ดังนั้นเนี่ยทำให้หลายคนต้องลงมือหันมาหยิบกันไกล
แบตเตอเรียนอะไรมาโชว์ฝีมือตัดผมให้ครอบครัวของตัวเองกันนะคะ

สวมวิญญาณนี่เลยช่างใหญ่
ลงมือตัดผมให้กับน้องชายในชื่อร้านสุดเก๋ของเขา

พร้อมกับโพสต์ภาพอวดลงในอินสตาแกรมด้วยนี่เห็นไหม
ใครตัดอะ พี่ตูน พี่ตูนตัดให้น้องชายเขา
พร้อมด้วยข้อความบอกว่า สิบสาม เดือนสี่ ปี สองพันยี่สิบ
ตัดผมให้คุณลูกค้าเท่าแก่น้ำพริกสง่าจันทร์
ขายดีจนไม่มีเวลาตัดผม
แท็กแสงสุดท้ายบาร์เบอร์เก็บให้ทั้งจรก้องโจ

งานนี้เรียกว่าแฟนๆเข้ามาขอลงชื่อ ต่อคิว ตัดผมกัน เต็มเลย เฮ้ยไม่เลวนะ
ไม่เลวนะ ทำไมพี่ตูนดูตัดคล่องขนาดนี้
เสมอตัวพี่ตูนเองผมสั้นดูแหว่งนะพี่ตูนใครตัดให้อะ
พี่ตูนเขา พี่ก้อยป่ะ
ไม่ใช่น้องชายเขาขายสเต็กด้วยนะ

เห็นคุณก้อยเอามาลงรีวิวเอาไปทำขนมทำอาหาร
กินอย่างอื่นได้อะไรอย่างนี้เยอะแยะเลย
เก่งหลายอย่างจริง เออ พี่ตูนเก่งหลายอย่างเนาะ
พี่ตูนไปอยู่แบบ อย่างนี้ถ้าภาพ เป็นสจวตถูกครับ

เล่นดนตรีไม่อยู่แล้วเก่งมาก

ร้องเพลงเก่งโอ้ ตีปิงปองใช่
ใส่แว่นใส่แว่นเหมือน พี่ดูแวบนึงตกใจ

เออ อะขวัญใจพี่ๆน้าๆป้าๆของตอนนี้คือแฝด
มีหลายคู่นะแต่คู่หนึ่งที่ตอนนี้มาแรงสายฟ้าพายุ

เลี้ยงลูกมันจริงนะฮะ
ขนมขนมปังข้าวโพดอะไรให้ลูกกินทุกอย่าง
ชมพู่แบบเปลี่ยนความคิดเลยนะเออคิดว่าเอาจริงๆต้องต้องคิดว่าตอนแรกคิดว่าชมพู่จะต้องเลี้ยงลูกแบบดัดจริต
ลูกมันเล่นดินเล่นทรายเล่นอะไรของมันก็ไม่รู้ ตอนแรกเนี่ยพี่พี่สายเขาจะเขาจะมาแรงก่อนตอนนี้
พายุมาแรงมากตัวใหญ่ขึ้น เยอะมาก นะ พัฒนาการทั้งคู่เลยพี่สาย เนี่ยแอบร้าย พายุคุย เก่งด้วยตอนเนี้ ย ค่ะ
เช่นเดียวกับคลิปนี้นะฮะพายุเขานอนเปิดพุงมีไหม
แล้วพี่แล้วก็พี่สายเขาไปถามว่าท้องมีน้อง นี่ไปอยู่บ้านยาย
มีน้อง น้อง มี น้องอยู่ในนี้เหรอ เออ แล้วพวกเขาเข้าไปคอมเมนต์กันอ้วงพี่ พี่สายเขาสงสัยแล้วมีน้องหรือเปล่า พี่พา
คือพี่พายุเขาจะมีชื่อเล่นว่าอ้วงนะ
คำนี้จำมาจากไหน พี่ไก่ ไก่กา คือพี่สายฟ้าไก่กาเขาเรียกตัวเองว่าไก่กา คือมัน แต่งตัวดูแม่มัน จับแต่งตัวให้เนี่ย
จับจับมามี ดูแม่มันจับมันแต่ง สายฟ้าพูดเพี้ยนๆเป็นไก่กา ไก่ ไก่กา ไก่กา
นี่ย้ายไปอยู่บ้านยายกันหมดเลยเหรอแองจี้ ใช่ใช่เนี่ยจำจำสิงสิงโตพ่นน้ำได้
วันอะไรอย่างนี้มั้งพี่ก็แบบ
เล่นกำมังเนอะเล่นเล่นฉีดน้ำกันเนอะเล่นแบบ ที่ที่บ้านคุณยายเขาเป็นสวนมีที่ไง
ให้น้องเล่นเล่นได้ แล้วอีกอย่างมันก็โปร่งกว่า
ไปดูเรื่องราวของบ้านวัฒนศิลป์กันบ้างนะคะ
เรียกว่าแฟนคลับถึงกับต้องหาท้องแข็งกันเลยทีเดียว
เมื่อคุณเจเจตรินเขาได้โพสต์คลิปวิดีโอการจับจิ้งจกค่ะคุณผู้ชม
ด้วยมือเปล่าด้วยของศรีภรรยาคนสวยคุณปิ่นเกร็ดมณี
ลงในอินสตาแกรมของเขานะคะลองดูคุณผู้ชม
หน้าเหมือนจราเข้มากเลย แล้วคนที่วิ่งหนีคือ
บ้านทั้งบ้านทั้งบ้านหลายเจ้าเลยทีเดียว
จริงเหลือสองเรื่องคือเรื่องกุ๊บกิ๊บลูกสาวกุ๊บกิ๊บกับม้า เอาเรื่องม้า เอานี่ดี

ไม่มีอะไรทำเหรอ รีวิวพริก

เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมีหอบ มีเรื่องเผ็ดเผ็ดร้อนร้อน
มาให้กินกันเลยทีเดียว

เขารีวิว รีวิวน้ำพริก

แต่ละวันบางวันอาหารไทยก็ใส่ชุดไทย

ใส่หลากรสนี่ใส่ลาตรีใส่ขนนก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอเปิดให้คุณหนุ่มกัญชัยดูอีกรอบนึง